ดูอีกหนึ่งคดีครับที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

วันนี้ก็ถือว่ามีคำพิพากษาของสารดีกาที่มีผลต่อรูปคดี

คดีการยิงนายเกษมคงตุก
อดีตสมาชิกอบตบางริ้นที่จังหวัดระนองเสียชีวิต
คดีนี้เนี่ยมันมีคดีซ้อนคดีอยู่คุณเขียนมาสอน

สรุปให้ฟังอย่างง่ายเร็วก็แล้วกัน
นายเกษมคงตุกถูกยิงเสียชีวิต

ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สี่คน
เป็นสมาชิกอบตในพื้นที่จังหวัดระนองนั่นแหละนะครับ
คนเนี่ยหนึ่งในนั้นคือนายวิโรธสุวรรณีด้วย
นายวิโรธเป็นสมาชิกอบตปากน้ำที่จังหวัดระนองนะครับ
สารชั้นต้นกับสารชั้นอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องสี่ผู้ต้องหานี้
แต่สารดีกาพิพากษาให้ประหารชีวิตนายวิโรธ
ก็เลยลดโทษหนึ่งในสามเป็นจำคุกตลอดชีวิต
แต่ว่าผู้ต้องหา ทั้งสี่คนที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยระหว่างที่ถูกดำเนินคดีเขาก็ฟ้องกลับตำรวจชุดจับกลุ่ม
ฟ้องสิบสี่คนนะฮะสองในสิบสี่ก็คือ พันตำรวจเอกรณรณพงษ์ทรายแก้ว
ภูมิกับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปดยศและตำแหน่งในขณะนั้น
อีกคนนึงก็คือพันตำรวจเอกอนุชนชามาศ นะครับ ทีนี้พอชั้นดีกาในคดีของจับผู้ต้องหาที่ฆ่านายเกษมคงตุกเนี่ย
ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตหนึ่งคนอีกสามคนเขายกฟ้องคือไม่ผิด
การฟ้องตำรวจชุดจับกลุ่มว่าไปจับกลุ่มเขาโดยมิชอบไปใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าบังคับให้เขารับสารภาพเนี่ยก็เลยได้ดำเนินไป
ชั้นต้นยกฟ้องตำรวจทั้งหมด แต่ชั้นอุทธรณ์ศาลพิพากษาอุทธรณ์จำคุกตำรวจสองนายนี้คนละสิบห้าปี
อีกสิบสองคนที่เป็นชุดจับกลุ่มด้วยกันยกฟ้องและวันนี้มาถึงดีกานะครับในส่วนของคดีที่ตำรวจถูกฟ้อง
ซึ่งวันนี้สารดีกานะครับสารจังหวัดระนองอ่านคำพิพากษาสารดีกา
พิพากษายืนตามสารอุทธรณ์คือลงโทษจำคุกตำรวจทั้งสองนายคนละสิบห้าปีด้วยกันนะฮะ
แต่ว่าทั้งสองนายเนี่ยหนีไปตั้งแต่ชั้นอุทธรณ์แล้วนะครับ โดย พลตำรวจตรีณขณะนี้นะครับเป็นพลตำรวจตรีนะครับรณพงษ์สายแก้วนะครับ
แล้วก็พันตำรวจเอกอนุชนชามาศ สารดีกาพิพากษายืนจำคุกคนละสิบห้าปีจำเลยที่เหลืออีกสิบสองคนยกฟ้อง
ทางครอบครัวของนายวิโรธที่ตอนนี้ยังถูกจำคุกอยู่บอกว่าดีใจมากเนื่องจากรอคอยวันตัดสินมาตลอดและขอขอบคุณที่ศาลให้ความยุติธรรมและให้ความเมตตากับครอบครัว
หลังจากนี้จะไปปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรต่อไปเพราะนายวิโรธถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุกตอนนี้อยู่ในเรือนจำ
ซึ่งคำพิพากษาในคดีของตำรวจในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความหวังที่จะขอยื่นในการรื้อฟื้นคดีเพื่อให้ครอบครัวได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากัน
ทนายความของ นายวิโรธก็บอกว่าผลการตัดสินของสารดีการในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อรูปคดีนะครับ
หลังจากนี้จะดำเนินการฟ้องทางแพ่งและปรึกษากับทางครอบครัวของนายวิโรจน์อีกครั้งว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปในการขอรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่